สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะอากาศที่ว่าร้อนร้อนตอนนี้เนี่ยยังร้อนไม่เท่าเรื่องราวเฉาโชว์ของครอบครัว
พี่เสกนี่แหละนะคะคุณผู้ชมซึ่งพี่การเนี่ยเขาออกมาโพสต์เดือดมากเลยนะคะ
หลังจากที่เห็นภาพสาวอีฟแฟนคนปัจจุบันของพี่เสกโพสต์ภาพใส่ชุดแต่งงานริมทะเล
จากพี่การจะโพสต์เหน็บอีกฝ่ายแบบแรงแล้วเจ้าตัวยังขู่ไล่อีฟออกจากบ้านอีกด้วย
แถมบุกไปวีนถึงบ้านพี่เสกถึงขั้นคว้ากีต้าตัวละเป็นแสนกะจะฟาดอีฟให้ยับเลยนะคะ
คือเธอบอกว่าฉุนที่ฝ่ายอีฟเนี่ยก็โพสต์ข้อความแผ่เมตตาตอบกลับแบบเจ็บแสบเหมือนกัน
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะจบลงแบบไหนจะจบลงสวยงามหรือไม่
แต่บันเทิงไทยรัฐได้คว้าตัวพี่การมาแซบให้รู้ความกันแล้วล่ะค่ะ การโพสต์ก่อนที่จะมีอะไรรูปชุดแต่งงานด้วยไม่เกี่ยวเขาเอามาโยงเอง เหลือมนี่ไม่ได้มีสรรพนามถึงใครไม่ได้สื่อถึงใคร ไม่ได้สื่อถึงใคร เขาโพสต์ให้ตัวเองก็ยังดีนะที่รู้ตัวใช้ธรรมะมาโพสต์แขวะชาวบ้านอะไรเงี้ย คือการว่าแขวะให้ตัวเองอะแหละดูแล้วจะเอาบ้านคืนก็คือว่าจะให้น้องเสือเขาจะเข้า
อยู่คือให้อีฟออกมาอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวให้น้องเสือมาจัดการ หรือไม่ถ้าการโมโหเข้าไป
ใช่พี่ไม่ยอม พี่ไม่ยอม
พี่กันบอกคือตอนนี้เนี่ยน้องเสือเนี่ยก็เรียนจบแล้ว
เดี๋ยวจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยก็เดี๋ยวรอให้ลูกชายคนโต
เพราะว่าอย่างตอนที่พี่เสกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคุณอีฟกับคุณการเขาก็คุยกันเขาก็ช่วยเหลือกัน
ก่อนหน้านี้ก็ยังดีกันอยู่เลยมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ
เดี๋ยวรอแล้วกันว่าตกลงเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะคะสำหรับปัญหาครอบครัวของพี่เสกนี่โอ้ยปวด
หัวนางยาวเป็นซีรีส์เลยค่ะคุณ